ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมย้ำเลยนะคะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูข่าวนี้จริงๆค่ะ
ใครโดยเฉพาะที่มีลูกเด็กเล็กแดง
น้องที่ยังไม่รู้ความอายุคือสักประมาณขวบกว่านี่นะคะ
กรณีนี้เป็นกรณีที่น้องอายุเด็กหญิงนะคะ
เด็กหญิงวัยขวบหกเดือน
ตกท่อดักไขมันที่กระบี่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
แล้วน้องก็เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะคะ
วันนี้บรรยากาศภายในโรงเรียนนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดเทอมวันแรกด้วย
ปรากฏว่าคนก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ

หลังจากที่พาน้องไปที่โรงเรียนเมื่อวานนี้
คุณแม่เป็นแม่ค้าขายอาหารที่โรงอาหารในโรงเรียนเนี่ย
คือโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่
แล้วแม่คือไปทำความสะอาดปล่อยให้ลูก
แล้วก็พี่สาววิ่งเล่นที่สนามย่าข้างโรงอาหาร
ปรากฏว่าช่วงหนึ่งน้องหายไป

พอไปช่วยดูใช้เวลากว่า๑ชั่วโมงหาน้องเจอ
แต่เจอน้องคือสภาพเป็นศพแล้วอยู่ในถังไขมันนะคะ

ก็เพราะว่าฝาเนี่ยมันทำด้วยพลาสติก

พอเหยียบลงมันแตกแล้วมันร่างก็เลยลงไป
วันนี้หัวหน้าแม่ค้าโรงเรียนก็คือนางยุภาขวัญกลับ
บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเองก็มาทำความสะอาดร้านเหมือนกัน
มาพร้อมกับคุณแม่ของน้องก็คือนางจินพัฒน์หลำบำซะ
คุณจินพัฒน์พาลูกมาสองคน
คนหนึ่งเป็นเด็กหญิงอายุขวบหกเดือน
อีกคนหนึ่งเป็นพี่สาวอายุเจ็ดขวบนะคะแล้วก็มาหลานชายอีกหนึ่งคนด้วย
ทั้งหมดสามคนก็วิ่งเล่นกันตามภาษาเด็กทั่วไปนี่แหละค่ะ
พอตกเย็นปุ๊บคุณจินพัฒน์ก็มาหาลูก
ปรากฏว่าลูกคนเล็กหายไปทั้งที่ก็วิ่งเล่นกันอยู่
ก็เลยถามพี่คนโตน้องอายุเจ็ดขวบ
น้องบอกว่าไม่รู้ว่าน้องหายไปไหน
ทุกคนก็เลยช่วยตามหาพอสักพักเอาล่ะถ้าไม่ดีแล้ว

จนกระทั่งพบน้องไปตกอยู่ที่ถังดักไขมันข้างโรงอาหาร
โดยปกติก็จะวิ่งเล่นตัวของเขาอะ แต่ว่าจ้าของเขาจะไม่ค่อยติงน้องอะแต่ รอบนี้ก็ไม่รู้ยังไงอะพอเราไม่ได้เห็นตอนนั้นนะคะ อ๋อ พี่เขาก็ไม่เห็นเหมือนกันวันน้อง ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าถ้าว่า เราสันนิษฐานว่า

หัวหน้าแม่ค้าบอกว่าก็น่าจะเป็นข่าวเคราะห์ของน้อง
เพราะว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้น้องก็มาวิ่งเล่นแบบนี้

คือมันดูเป็นสนามย่าเด็กก็วิ่งเล่นได้ไม่น่ามีอันตรายนะคะ
ทีนี้นางสาวดวงแขเพชรเรือน
ทองผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่
ก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ช่วงเช้าได้มีการประชุมกับนายสมศักดิ์กิตติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
โดยจะเตรียมฝาถังดักไขมัน
จากเดิมเป็นพลาสติกคราวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบปูนซีเมน
ทดแทนของเก่าและห้ามไม่ให้นักเรียน
แล้วก็ห้ามเดินลัดสนามด้วยนะคะ ค่ะ
ทางโรงเรียนได้มีการพูดคุยกับแม่ของผู้ตายแล้วนะคะ
ก็บอกว่ารู้สึกเห็นใจพร้อมจะให้การช่วยเหลือ
ว่าทางฝ่ายผู้เสียชีวิตจะไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
แล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ส่วนศพของน้องตอนนี้นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่บ้านเกิด
คือที่จังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ